ซิ่งตามหลังรถคันที่ติดกล้องมานะฮะ
คนขับรถที่ติดกล้องก็ยังงงซิ่งตามมาทำไม
แล้วสักพักหนึ่งตีขวาออกไปเลย
ให้คุณผู้ชมไปลุ้นกันเองดีกว่า
นั่นไง เอ้าอะไรอะ
นั่นแรงแรง แรง นะจากแซง แรงจัด ไง

นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะท้ายที่สุด
คนขับรถที่ติดกล้องเนี่ยก็งงอะไรอะอะไรอะมันแวบๆไปนั่นอะนะฮะ
โพสต์ทั้งภาพจากกล้องหลังรถและกล้องหน้ารถนะฮะ

นะโอ้โหพุ่งมาแรงเลยและอย่างหนึ่งตรงนั้นมันเป็นแบบว่าดินไงคุณ
ตรงนี้ทำถนนกันอยู่เนี่ยโอ้โหฝุ่นคลุ้งกระจายเลยนะฮะ

นี่เหมือนลักษณะเขาจะปาดซ้ายเข้ามานิดนึง
เสียหลักเองครับไปตกลงในคูคลองนี่แหละฮะ

ที่บ้านเนินพุทธตำบลโคกเพลาะอำเภอพนัฐนิคม
จังหวัดชมบุรีเจ้าของคลิปนำมาโพสต์เอาไว้นะครับ
เพราะต้องการให้เป็นอุทาหรณ์ขับขี่รถระมัดระวังกันด้วยนะครับ
อย่าใจร้อนหรืออย่าคิดอย่าแซงอย่าปาดอะไร
เพราะตรงนี้มันลักษณะของถนนมันน่าจะลื่นลื่นหินลื่นกรวดอะไรอยู่นะคุณนะ
สุดท้ายนี่ต้องเอารถตักเนี่ยยกขึ้นมานะฮะรถก็เสียหายนะคุณนะ